สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อุ้ยวันนี้คุณแม่ม้าหวานแหววมาก

พี่ต้องมีผัวแล้วล่ะต้องมีผัวจริงแล้วชีวิตคุณจะต้องเลี้ยงเด็กสักอายุ

รู้สึกได้เลยอะเขาไม่น่าจะ ไม่ชอบเด็ก

น่ากลัวมากก็อ่านข่าวกันดีกว่า

เรียกว่าตอนนี้ก็เตรียมในประเทศ

ก็บอกเลยว่าเขาเป็นคนชอบโชว์รอยสัก
ไงบางทีการอยู่เงียบในที่ของตัวเองอาจ
ยังจับไม่ได้ถูกไหมอย่างนี้ค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตา

แล้วก็แถลงข่าวการจับกลุ่ม
นายชิเกฮารุนะคะชิเรอิ

ที่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะญี่ปุ่นก็ใช้ชื่อว่า

หลังจากร่วมกับสมาชิกแก๊งอีกเจ็ดคนค่ะ

คาซูฮีโกะนะคะโอโตเบะ

ลายศักดิ์นี่แหละค่ะที่เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่ม
รวมถึงนิ้วก้อยมือซ้ายที่ด้วนกุด

ชื่อนางอริสรารับจ้างรับก็คือทำงานทั่วไปเนี่ยแหละค่ะทาสี
ตลอดเวลาที่อยู่เมืองไทยก็ได้พยายามทำตัวให้เป็นที่สนใจน้อยที่สุดแล้วนะคะ
จนกระทั่งมาถูกเจ้าหน้าที่จับตัวได้นั่นเองค่ะ

อืมนี่ไงอย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้
สถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยก็ได้ประสานกองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขอให้ตรวจสอบชายที่ปรากฏภาพในโซเชียลมีเดีย
แน่ชัดแล้วค่ะว่าผู้ต้องหาหลบหนีคดีที่ทางการญี่ปุ่นต้องการตัว
ทำให้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีเข้าจับกลุ่มได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ
เขาก็พยายามปิดบังสถานะตัวเองตลอดในระยะ

อย่างที่บอกไปก็เลยกลายเป็นเบาะแสให้ตำรวจนั้นเข้าจับกลุ่มได้นั่นเอง
ทั้งนี้ก็รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้สอบปากคำนะคะ
นายชิเกฮารุซึ่งเจ้าตัวยอมรับสารภาพทุกกรณีเลย
ขั้นตอนต่อไปก็คือส่งตัวให้ตมก่อนจะนรเทศออกนอกราชอาณาจักรไป

ระหว่างที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเขาเคยต้องคดี
หรือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยก่อคดีในประเทศหรือเปล่า
ถ้ามีก็ต้องดำเนินคดีในประเทศไทยก่อน

ถึงจะส่งไปได้ถูกต้อง เจ็ดสิบสอง

นะเนี่ยเขาก่อคดีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
ก็เรียกได้ว่าเกือบสิบกว่าปีมันไม่หมดความไปแล้วเหรอ

ถ้าวันนี้ใครดูเนี่ยทางไทยรัฐทีวีก่อนหน้านี้ข่าวก็จะบอกว่า
อาชีพรับจ้างด้วยใช้ชีวิตปกติเลยพี่
แต่โอเคแหละด้วยความที่รอยสักหรืออะไร

ตำรวจก็เก่งเนอะไปจำรอยสักเขาได้
เพราะว่ามันคงเยอะจนเป็นที่น่าสนใจของคน

ก็คงรู้สึกอีกว่าแบบเอ๊ะใครยังไงอะไรอย่างนี้
มันอยู่กันมาตั้งสิบกว่าปีไม่โดนจับ

เห็นข่าวว่าชอบนอนตามสาราแล้วแบบทำตัวแบบเบสิกมาก

เหมือนพเนจรเล่ร่อนอะไรแบบนี้
ซึ่งเอาจริงนะส่วนใหญ่คนก็จะมองข้ามไปด้วยซ้ำ

แต่มันน่าหมดคดีความมันน่าจะหมดไปแล้ว ก็ต้องไปดูกัน
ต่อเขาตอนนี้ต้องเช็คก่อนอย่างที่น้องบอกว่า
จะต้องเช็คก่อนเหมือนกันว่าในประเทศไทยเขาก่อคดีอะไรไหม
แล้วหลังจากนี้ปุ๊บก็ต้องส่งกลับไปที่ญี่ปุ่น
เพื่อนที่อยู่ร่วมกรุ๊ปกับคุณลุงคนนี้ก็คงแบบ
อ้าวเพื่อนฉันเป็นยากูซ่าเหรออะไรแบบนี้
เมื่อกี้เขายังจับมาเล่นอะไรนะหมากฮอตอยู่เลย

เล่นหมากรุกก็คงมีคนถ่ายรูปแกลงใน

แสดงว่าที่ลุงโดนจับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าวัยรุ่นชอบไปถ่าย

เขานี่ด้วยเขาแบบสอนเด็กศักดิ์ลายศักดิ์

เพราะว่าลายศักดิ์เขาก็น่าจะแปลกกว่าคนที่อยู่ในเมืองไทย

ลายสวยเลย อืมอืมอืม

ก็คงกรี๊ดลงโซเชียลซะเลย

ไม่ได้หัวหน้าต้องตัดนิ้วด้วย

เกกูซ่าหนุ่มไงเกกูซ่านะ

แล้วก็มันไปติดเชื้อในฟัน

พวกเชื้ออะไรเนี่ยมันไปอยู่ในปล้อง
คทีเรียอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าไปตรงฟันปรากฏว่าโอ้โหเอามาพึกเอามาพาดเป็นแบบว่า
ไม่อยากจะเชื่อว่าแค่กินผักบุ้ง
เขาจะบอกว่าฟันเนี่ยเป็นจุดหนึ่ง

เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในแบบว่ามือแพทย์
คณะทันตแพทย์หรือว่าพันธแพทย์ที่แบบว่า
ชำนาญงานในเรื่องของการจัดฟัน
ดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันดันเป็นแบบว่า
จัดฟันแบบในกลุ่มออนไลน์
หนูเคยเห็นตั้งแต่สมัยตอนแบบหนูเรียนมัธยม
มันจะมีแบบเป็นจัดฟันแฟชั่นอะไรแบบนั้น
ไม่ต้องอะไรหรอกไอ้ที่ดัดฟันตามตลาดนัดยังมีขาย

ตลาดนัดหลังบ้านฉันยังมีขายเลย
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมขายอุปกรณ์เถื่อน

อุปกรณ์เถื่อนในการจัดฟันเถื่อนด้วยนะฮะ

ต้องบอกว่ามีมูลค่าในการซื้อขายเนี่ยนะ

ทั้งยังมีดาราแล้วก็นักร้องร่วมกันโฆษณาด้วยนะ
ต้องบอกอย่างนี้เลยเป็นอันตรายต่อฟันมาก
เป็นอันตรายยังไงเดี๋ยวมาฟังกันเลยตรงนี้นะคะ

ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการประกอบ
ด้วยทันตแพทยสภาเนี่ยนะพร้อมด้วย
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคการ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
แล้วก็บริษัทผู้จำหน่ายวัสดุทันตกรรม
แล้วก็แหลบทันตกรรม

ความคืบหน้าในการทลายธุรกิจ

หลังที่สคบออกมาประกาศ
ห้ามจำหน่ายอุปกรณ์จัดฟันในลักษณะแบบนี้กันเลยทีเดียว
ซึ่งเป็นธุรกิจในการจัดฟันแบบออนไลน์อย่างนี้นะ
มันมีระบาดไปทั่วเลยในขณะที่
รูปแบบการพัฒนาเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม

จริง อนุญาตด้วยนะเออส่งผลให้คืออย.อนุญาตด้วย
โดยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการบูรณาการทำงานร่วมกัน
เพื่อหาแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น
เนื่องจากการที่ใช้อุปกรณ์จัดฟันที่ไม่ได้มาตรฐานแบบนี้
มันก็จะมีสีที่ฉูดฉาดใช่ไหมมันก็จะทำให้เกิดบาดแผลได้

เกิดการอักเสบเสี่ยงในเรื่องของการอันตรายจากโลหะหนัก
ทั้งแคทเมีย ตะกัวนอกจากนี้ก็มันก็จะกลืนสารดังกล่าวเข้าไปในร่างกายทุกวัน
ก็จะทำให้เกิดการตกค้างสารเคมีคุณเข้าใจคำนี้ไหม
พวกตะกัวอะไรพวกนี้มันอันตรายต่อตับต้องบอกอย่างนี้นะ
แล้วก็ระยะยาวมันจะส่งผลให้เกิดโรคมะเร็งได้อย่างแน่น
คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขาได้ออกประกาศเรื่องของห้ามขายสินค้าอุปกรณ์จัดฟันอันนี้
บังคับใช้อย่างเป็นทางการดังนั้นธุรกิจอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดฟันออนไลน์
ทุกประเภทจึงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
มีโทษโทษจำคุกไม่เกินห้าปีแล้วก็ปรับไม่เกินห้าแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับกันเลยทีเดียวนี่อันตรายมากเลยนะ
มันมีช่วงหนึ่งที่แบบดาราช่วยโฆษณา

ไอจีเนอะเธอเนาะไอจีเฟซบุ๊กนะหนู
อ๋อเพราะว่าไงเขารู้จักกันหรือว่าเขาจ้างแบบดารา
แล้วก็จ้างแล้วก็ยิ้มให้ดูแล้วก็ทำเป็นตลกแล้วก็หลานหนูก็ยังเถียงหนูว่า
เนี่ยพี่เขายังใส่เลยหนูก็ซื้อไม่เห็นผิดเลยหนูว่า

แล้วหล่อนจัดกับเขาไหม ไม่จัด นี่จัดจ้านไม่นี่ก็จัดจ้าน ไม่ ดัดกับฟันเขาไหมหนู จัดค่ะไม่ค่อยโดนฟัน
พ่อหนุ่มมาก่อน หนุ่มไม่มาเออวันนี้หนุ่มไม่มาแต่ก็ไปกัดอินนางแอง จี้นะ นี่ไง สาเหตุที่ไปจัดฟันตามตลาดนัดออนไลน์

เธอเข้าใจคำนี้ไหม เอาเงินเป็นที่เป็นที่ตั้งไม่ได้ ถ้างั้นจริงๆก็ เราก็เข้าใจว่าบางทีอย่างถ้าสมมติเราเข้าใจ ไม่ได้ถ้าสมมติไม่มี
เงิน ก็ต้องไม่ทำในลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดมันเป็นอะไรไป มันต้องใช้เงิน
เดียวนะสองอยู่ในร้านด้วยมีร้านเป็นเหมือนร้านหมอฟันด้วย

ใช่ไหมล่ะเมื่ออย่างนี้ปุ๊บให้เราเป็นเด็กนักเรียน
ที่ตามร้านนั้นก็อาจจะแพงกว่าแต่นี่มีหมอด้วย
แล้วก็ออยผ่าน คุณดูออยผ่านยังยังจะไม่รอด

คือเวลาเราจัดฟันเนี่ยนะมันต้องอยู่ในการทำของคณะของแพทย์ใช่ไหมของหมอของหมอทันตกรรมใช่ไหม
เสร็จแล้วเนี่ยพอเวลาเขาจะทำเนี่ยเขาจะต้องมีวิธีการไปวัดไปพิมพ์
ไปอะไรแล้วก็ไปทำให้ลวดเนี่ยมันขึงไปตามที่ในลักษณะของการจัดฟัน

มันก็คงไม่ได้ช่วยให้มันแบบว่า มันจัดฟันตรงไหนอะ

คิดกันสักนิดอย่างที่บอกว่ารักษาทีเนี่ยบางทีเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงมันไม่ได้
เอาเงินเป็นที่ตั้งขอร้องเลย
วันนี้ชาวเชียงใหม่นะฮะเป็นเขาเรียกว่ามีปฏิหารเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เป็นปฏิหารของหลวงปู่ทองครับ
วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วสารทิศนับหมื่นลายร่วมแห่สรีระเกจิดัง
เมืองร้านนาพระครูธรรมโกศลขึ้นไปไว้บนปราสาทนกหัสดีลิงค์นะครับ
ระหว่างแห่เกิดปรากฏการณ์เขาบอกอยู่ดีเนี่ยลมพัด ลมพัดมาก
คืออาจจะไม่รู้ว่าเป็นปฏิหารอะไรเป็นลมพัดพาเมฆบทบังดวงอาทิตย์
ผู้ร่วมงานเนี่ยทั้งงานเลยยกมือว่าสาธุในเหตุการณ์
พร้อมเตรียมนำอายุเนี่ยไปตีหวย อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่จะต้องทำอยู่แล้ว
คือที่วัดร้องวัวแดงบ้านร้องวัวแดงที่สรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ
ได้มีพิธีขบวนแห่สรีระร่างพระครูธรรมโกศล
อายุของท่านเนี่ยเก้าสิบเอ็ดปีเจ็ดบวชเป็นพระเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดพันศา
เป็นอดีตเจ้าอาวาสนะฮะวัดร้องวัวแดงแล้วก็อดีตเจ้าคณะอำเภอสรรกำแพงด้วย
ท่านมรณภาพไปหัสดีริงนะฮะ
ท่านมรณภาพไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพัน
ก็มรณภาพมานานแล้วนะกันยา ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อย
จากสาราธรรมโกศลเนี่ยก็มีการนะฮะเอาไว้ที่ประสาทนกหัสดีลิงเนี่ยนะครับ
ที่เตรียมไว้ในรานวัด โดยมีฝ่ายสงฆ์เนี่ยนะฮะนำโดยหลวงปู่ทองอายุ เก้าสิบสี่ ปี
พระธรรมคาราจารย์ทองสิริมงคลโลพระพรมมงคล
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองเชียงใหม่ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดเนี่ยเป็นประธานสงฆ์
แล้วก็มีในอำเภอสรรกำแพงหลังจากนั้นชาวบ้านทราบว่า
ทั้งผู้สูงอายุหนุ่มสาวเนี่ยก็ได้ไปร่วมขบวนแห่สรีระเกจิแห่งเมืองล้านนาเนี่ย
เชื่อไหมว่าวันนี้ชาวเหนือเนี่ยกว่าหมื่นคนเลยนะเป็นหมื่นคน
โดยมีทั้งขบวนแห่ผ่าไตซุ้มต่างเขาบอกขบวนนี้ยาวเป็นกิโลเมตรเลยอะ
ในอำเภอสังกะแพงคุณอนุพงศ์นะวาวงมูลเนี่ยกล่าวว่าตั้งแต่วันนี้
จะมีพิธีสวดมนต์อภิษฐรรมทุกคืนจนถึงวันที่ สิบห้ามกราคม
จากนั้นในช่วงบ่ายเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดจะเดินทางมาเป็น
ประธานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ธรรมโกศลที่จะประกอบพิธีนะฮะให้เป็นไปอย่างสมเกียรติ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่สาธุชนลูกศิษย์เนี่ยร่วมขบวนแห่เกจิล้านนาเนี่ยนะครับ
ได้มีเหตุลมพัดแล้วก็อยู่ดีเมฆเนี่ยมาบังดวงอาทิตย์ เมฆเนี่ยมาบังดวงอาทิตย์
ทำให้สาธุชนที่มาเนี่ยต่างยกมือไหว้สาธุกันเป็นแบบว่าทั้งหมดเลย
แต่ทั้งหมดที่มาเป็นหมื่นคนก็ถามว่าอายุหลวงปู่เท่าไหร่
อายุหลวงปู่เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าอายุเก้าสิบเอ็ดปี
ท่านบวชเป็นพระเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดพันศาแสดงว่าท่านเนี่ยเริ่มบวชตั้งแต่อายุ

เพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปเนาะนี่ก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะ
เป็นปฏิหารที่คนทางเชียงใหม่เนี่ยเกิดขึ้น

มีสิ วันนี้อุไตรุษเปิด เขาบอกว่าให้คุณแม่มา
วันนี้เขาบอกว่าการที่แบบว่าทุกวันนี้มีการขายของทางออนไลน์เฟซบุ๊คเฟซบุ๊ค
ทุกวันมันจะหนักขึ้นแล้วหนักขึ้นเรื่อยมันจะหนักขึ้น
เห็นมีอันหนึ่งขายครีมไอ้ขายนี้ด้วยที่ล้างที่ล้างแบบว่าช่องคลอดให้สะอาด

แล้วมีเรียกอะไรกันนะกันรอก่อนสิ

ฉันหาถามค่ะมันไม่มีการแบบว่าดู เดี๋ยวสักพักจะมีแล้ว
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าจะหาผู้ชายได้แล้วฉัน จริง จริงเหรอ
เรากำลังรออากาศเย็นกันอยู่ใช่ไหมฮะ ต้องดื่มน้ำขิงรอแล้วคุณแม่ดื่มน้ำขิงรอแล้วค่ะคุณค่ะ อ้าวเย็นเขาบอกลงแน
นอน สี่ถึงหก องศาเมื่อกี้เขาบอกเชียงของตอนนี้หนาวมากเชียงรายหนาวกันมาก
บนมันต้องหนาวอยู่แล้วสิณตอนนี้ข้างบนเนี่ยหนาวอยู่แล้วหมายถึงว่าเหนือหนาวอยู่แล้ว
ฉันถามคำได้ไหม ต้นไม้ประเภทนั้นเนี่ยมันเป็นต้นไม้ฤดูหนาวมันเป็นต้นไม้ยุโรปใช่แน่นะ
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันติดกับเทือกเขาหิมาลัยนึกออกไหมฮะมันอยู่ตรงตรงนั้นกรุงคาชินเนี่ยซึ่งยังไม่ยังไม่ได้ไปเปิดเป็นเมืองท่องเที่ยว
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าสมมุติพม่าเปิดตรงนี้ถ้าพม่าเปิดตรงนี้นะ แถวบ้านเราก็จะมีลานสกีที่ใหญ่ที่สุดพอๆกับที่เกาหลี
ถ้าเขาเปิดสำเร็จนะแต่ตอนนี้มันยังไม่มีคนไปลงทุนณเบื้องต้นตอนนี้ มีไปทำแล้วตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังไป survey อยู่ เพราะมันเป็นของพ่อเพื่อนฉันเอง มีคนเหมือนจะไปทำ
ทั้งหมดตรงนั้นณวันนี้กรณีสภาพอากาศแปรปวนมีความหนาวเย็นเพิ่มขึ้นนะฮะ
อีกทั้งยังพบน้ำค้างแข็งขึ้นตามยอดดอยในภาคเหนือเราจะเห็นกันอยู่
แม่ขนมแม่คณิ้งทั้งหลาย รวมไปถึงรัฐคะชินประเทศพม่าเนี่ย
ซึ่งอย่างที่เมื่อวานเราโชว์ภาพกันไปว่าถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวเลย
ทำให้หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วประเทศไทยอะที่เราเคยฝันกันว่าประเทศไทยจะมีหิมะแอ๊บกันบ้างเนี่ย
จะมีบ้างไหม ไม่มีถ้ามีตายหมดเลยนะ
ไม่มีเพราะว่ากระแสน้ำอุ่นมันไหลผ่านมาที่ทะเลของเรา
อากาศเย็นก็บุญแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าไม่มีกระแสน้ำอุ่นวิ่งผ่านสิมีโอกาสต้องมีโอกาสแต่นี่มันวิ่งผ่านยังไงก็ไม่มี
คือแกนโลกนอกจากแกนโลก ไปเรียนภูมิศาสตร์แล้วจะรู้ทันทีว่ายังไงก็ไม่มี นะ
การที่มีหิมะได้จะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหนึ่งทางด้านสภาพอากาศ
ประกอบกับความชื้นในอากาศที่มีฝนตกหรือลมพายุเนี่ยจึงจะเกิดหิมะตกได้
สำหรับบ้านเรานั่นแหละน้ำค้างเนี่ยสุดยอดแล้วมันเป็นไปได้แค่น้ำน้ำค้างน้ำค้างแข็งแม่คะนิ้ง
จะพบเห็นในฤดูหนาวบนยอดยอดดอยสูงนะครับในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเท่านั้นนะ
แต่วันนี้เราจะเห็นว่าอีสานตอนบนก็มีแล้วที่ลงที่เลยก็เริ่มมีแล้ว
แต่ปัจจุบันสภาพอากาศทั่วโลกเนี่ยต้องยอมรับเขาบอกเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่เนี่ย
ทฤษฎีพวกนั้นอาจจะต้องคิดกันใหม่แล้วเหมือนกัน
มันแปรปรวนมันแปรปรวนมันแปรปรวนสูงจึงเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักอุตุนิยมวิทยา
แล้วก็จะต้องเฝ้าสังเกตการณ์ว่ามันเป็นไปได้ไงอย่างนี้
ในขณะที่เราจัดกันอยู่เนี่ยขอนแก่นหนาวแล้ว
เมื่อนานแล้วตอนเดือนธันวาหนาวมาก

น้องคายตอนเที่ยงตรงอุณหภูมิยังสิบหกสิบเจ็ดองศาอยู่เลย
ตอนเที่ยงนะแล้วตอนกลางคืนไม่ต้องกลางคืนขนาดฉันชอบเย็นจะต้องเอาเสื้อกันมาห่มกันเลยอะ
ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะฮะ อืม
ครั้งหนึ่งซึนามิที่เกิดขึ้นก็มาจากแถวนี้
รวมไปถึงสถานการณ์ของแผ่นเปลือกโรคที่มีการเคลื่อนไหว
จึงเฝ้าระวังสถานการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่หมู่เกาะนิโคบาลของประเทศอินเดีย
ดังนั้นตนจึงอยากจะฝากเตือนพี่น้องชาวไทยกรุณาต่อไปเนี้ย
ฟังข่าวแผ่นดินไหวดูสักนิดนึง
ถ้าสมมุติมีคำว่าหมู่เกาะนิโคบาเนี่ย

ก็คือหมายถึงน้ำทะเลมันจะทะลักมาอย่างนี้ เอาง่ายๆ
ที่แล้วที่คนตายซึนามิกันเพราะอะไรรู้ไหม น้ำมันลด น้ำมันลด ลงไปเยอะไม่มีใครรู้ ลด แล้วก็แบบ
แล้วมันก็จะเห็นปลา คนวิ่งไปจับปลากัน

ปุ๊บมันเข้ามาทีนี้โอ้โห วิ่งไม่ทันเลย
เอาอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องของการใช้โทรศัพท์
กริ้งมา เราก็ต้องรับ เกิดอะไรขึ้นเราก็ดูอะไรเล่าโทรศัพท์บ้าน เอาแบบ ก็เราก็รับ ไม่ได้ดู อ๋อโทรศัพท์บ้านอืม
อันนั้นเข้าใจได้คุณแม่จะต้องใช้วิธีเหมือนผู้หญิงคนนี้คนนี้เลยนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะร้อยตำรวจเอกชาวกรบุษมงคล
รองสารวัตรปกครองป้องกันสพบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
พร้อมกำลังตำรวจเข้าตรวจสอบที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ริมถนนจรรยานนท์หมู่เจ็ดตำบลบางวัวอำเภอบางมะกง
หลังจากรับแจ้งเหตุคนร้ายล่อลวงผู้หญิงไปที่นั่นนั่นเอง
เมื่อไปถึงก็พบว่าทางชาวบ้านและญาติของผู้เสียหายเนี่ย
ซึ่งจะเป็นหญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะได้จับตัวนายพงคณิตเจงชั่วนะคะ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เอาไว้นะคะพร้อมกับรถกระบะบลสี่เจ็ดสองสี่ชลบุรี
ก่อนที่ทางตำรวจจะควบคุมแล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สพบางประกงนั่นเองค่ะ
สอบสวนนางสาวเอเป็นนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบสี่ปี
ก็ให้การว่านายพงคณิตโทรศัพท์มาหาตนเพื่อเล่นเซ็กโฟนนานเป็นปีนะ

จนตัวเองต้องเปลี่ยนเบอร์หลายครั้งค่ะรวมทั้งบล็อกเบอร์นายพงคณิต
ขณะเดียวกันก็พยายามหาตัวเขานะว่ามันเป็นใครเนี่ย
แล้วก็โทรศัพท์มาหาได้ทุกวัน
ทุกครั้งที่โทรมาก็จะขอมีอะไรด้วยทุกครั้งค่ะ
แล้วก็ขอให้ไปเจอที่โรงแรมที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็เลยได้ปรึกษากับพี่น้องว่าต้องจับตัวไอ้คนนี้ไว้ให้ได้แล้วแหละไอ้โรคจิตเนี่ย
ก็เลยตอบตกลงตามนัดเลยก่อนที่นายพงคณิตเนี่ยจะขับรถกระบะ
เลี้ยวเข้ามาในโรงแรมเพื่อจะเปิดห้อง
ทางญาติญาติก็เข้าจับตัวเอาไว้แล้วก็โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจนะคะ

ทางด้านในพงคณิตก็ให้การว่าตนเองได้เบอร์ของผู้เสียหายมาจากเพื่อน
แต่ไม่เคยเห็นหน้าแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปเล่นเซ็กโฟนทุกวันเลย

จนได้โทรนัดเจอกันที่โรงแรมแต่ก็ไม่คิดว่าจะถูกจับตัว

เรื่องต้นนายพงคณิตก็ยอมรับด้วยว่าตัวเองเพิ่งเสพยาบ้ามา
พอเวลาเสพยาบ้าเนี่ยทุกครั้งก็จะรู้สึกว่ามีอารมณ์ทางเพศ
ก็อยากจะปลดปล่อยโดยการช่วยตัวเอง
ทางตำรวจก็เลยต้องดำเนินคดีไปเลย

สร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็เสพยาเสพติดด้วยโดนไปเต็ม
ต็มสองข้อหาไปเลย รับไปเลยค่ะอืมนะทำอย่างนี้ สามข้อหา น่ากลัวว่ะ
เคยเจอไหมคะ ทิ้งเบอร์ไว้สิเดี๋ยวเผื่อมีคนโทรไปหา
ไม่เอาแค่แค่แบบบางคนบางทีเราตกใจ หายใจเสียง หายใจเสียงดัง
เพื่อนหายใจเสียงดังว่าอ้ายเรากรี๊ดใส่นะ

ดัดจริตมันไม่ได้เป็นมะเร็งจะโดนตบเนี่ยแหละ แม่
นั่งทำรายการอยู่ดูท่ามันแอฟแอฟแอเนี่ย

คุณแม่

นี่ไม่ต้องไปพึ่งหรอกนะเซ็กฟงเซ็กโฟนอะไร

แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งอะไรเกี่ยวกับอะไรบาร์โฮสอะไรของเธอ

ว่าฉันโรคจิตเซ็กโฟนแล้วเนี่ย
ฉันว่าถ้าสมมุติคางได้แล้ว

คุณอ่านให้จบทุกวันนี้คนเราไปหลงรักพวกเขาได้เยอะด้วย

เขาพัฒนาตุ๊กตายางล้ำเวอร์ชั่นใหม่ของผู้ชายกันเลยทีเดียวนะคะ
พูดได้ตอบสนองได้
และนอกไปกว่านั้นกระปูอัจฉริยะมาก

บอกว่ามีสรรพคุณไม่ให้ผมมันเข้าปาก
บอกว่ามันมีสรรพคุณแบบว่าอลังการมาก

อีหนุ่มกัญชัยอยู่นี่มันคงหาว่าฉันใช้นะ

สำเร็จความไข้ด้วยตัวเองแล้วมันก็จะสั่นได้

เขาได้วางแผนพัฒนาตุ๊กตายางหุ่นยนต์

ก็เป็นการตอบสนองมีการพูดคุยกันได้ด้วย

จุดเด่นนั้นมันอยู่ที่ของลับของมัน

เสียงเหมือนแบบสาวเวอร์จิ้นอ่านข่าวอะ
ทำไมล่ะ ไม่ต้องไปแบบว่า

เราไม่ต้องไปพึ่งอะไรแล้วเราก็ไม่มีปัญหาให้ปวดหัว
เขาเป็นหุ่นเขาก็ได้พูดคุยอะไรอย่างที่เราต้องการแค่นั้น

ไม่ต้องไปเจ็บช้ำน้ำใจจากมันเนาะ
โดยอวัยวะเพศชายของตุ๊กตายางรุ่นนี้นะคะ
มันไม่ใช่เพียงแค่แท่งซิลิโคนธรรมดาธรรมดา

ไม่ มัน ไฮเทคมาก เสียง
เสียงออนภาอ่านข่าวนี้โอ้โหตายแล้ว
สรรพคุณอาวุธลับรุ่นนี้
แต่สามารถที่จะสั่งได้ด้วยตามรสนิยม

ไซส์ขนาดสั้นยาว
เอาอย่างที่คุณต้องการหมดทุกเรื่องราวเลย
แล้วมันก็จะปฏิบัติงานให้กับเราเหมือนของจริงไปหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
เพราะว่ามันเป็นหุ่น กี่บาท

ณปีนี้เดี๋ยวสำเร็จออกมาแน่นอน

เดี๋ยวก็จะใจเย็นรอไปก่อน
ฉันก็จะเอาแบบในลักษณะไม่ดูเป็นฝรั่ง

เมื่อก่อนขนาดตุ๊กตายางยังมีข่าวเยอะแยะว่าไปหลงรักตุ๊กตายาง

ถ้าสมมุติวันหนึ่งเราดูหนังกัน
มันเป็นหุ่นยนต์เราเคยเห็นหุ่นยนต์คนใช้แล้วถูกต้องไหม

เป็นหุ่นยนต์หมดเพราะฉะนั้นคุณแม้กระทั่งจะความรักอีกหน่อย

เลือกไม่ได้ก็หาหุ่นยนต์อย่างนี้เนาะ นี่เมื่อกี้มีคนบอกว่า

มันเป็นการสำเร็จความไข้ที่แบบว่ามีการตอบสนอง มันไม่เออแต่ขอ
ไม่ใช่แบบว่าทำด้วยตัวของตัวเองอย่างเดียว
มันมีการตอบสนองด้วยจาก

ไม่ใช่กับคนตรงข้ามนะ

เพราะว่ามันมันไม่มีปัญหาที่ทำให้เราปวด หัว ไง สิ่งที่เธอ บอกอะเออมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ย ถึงเวลาเรากลับ มามันก็ยัง อยู่บ้าน เออเหมือนที่พี่ พูดไงจะได้ไม่ต้อง ช้ำใจอยู่กันแค่นี้ พอคุณแม่เสียเงินเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับ เออก็ ใช่ เอ ออันนี้นะได้ทะลวง
ไปถึงไหนก็ ไม่รู้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอีทีมไง อีอีพวกผู้ติดตามฉันทำไมมีสิทธิ์อะไรกรี๊ดไม่รู้จักการทำ ทีวีเหรอเขาห้ามมีเสียง ซอกแซกเออสโลแกนคุณแม่ เออ เดี๋ยวก่อนฉันจะบอกอย่างนี้นะเมื่อกี้เนี่ยนะ
มีคนบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีตุ๊กตายางผู้หญิงเดี๋ยวนี้

รู้ไหมคะที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเขาต้องการทำให้เกิดทางการทับทัดเทียมกันทางเพศ โอเคในเมื่อคุณเนี่ยแรดได้คุณหาว่า เออ

ผู้ชายแรดก็ไม่บอกว่าผู้ชายแรดแต่พอผู้หญิงเนี่ยแบบนู่นนี่นั่นหน่อยก็หาว่าผู้หญิงแรด

กูมีของกูอยู่ที่บ้านแล้ว เดี๋ยวให้ด่าเอาซะหน่อยเอาซะนิดนึง
วันนี้คนพูดถึงกันทั้งเมืองเช้ามาไอ้รุดรีบเอามาให้ฉันดูตั้งแต่เช้าแล้วคุณแม่
เดี๋ยวนี้เขาขายของกันอย่างนี้แล้วเหรอคือคนก็เลยถามว่าทุกวันนี้จำเป็นต้องโฆษณากันขนาดนี้เลยเหรอ

ถ่ายคลิปโชว์บอกว่าอยากก้นขาวต้องทาครีมดากขาว
คือเขากลัวว่าแบบไม่เชื่อว่าใช้ได้จริง ครีมบ้านพ่อเหรอ
แถมยังปล่อยผ่านได้ยังไงแม้มันจะอนาจารย์เนี่ย
ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่าชาวโซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์
จากการขายครีมของแม่ค้าคนหนึ่งผ่านเฟซบุ๊ก
โดยแม่ค้าคนดังกล่าวเนี่ยได้เผยแพร่คลิปเป็นเวลาเกือบนาที
โอ้ ตายโอ้พระคุณ เจ้า ฉันได้ดู ฉันดูมาแล้ว
ซึ่งพูดถึงผลิตภัณฑ์ดากขาวหรือก้นขาวของตัวเอง
โดยมีการถกกางเกงโชว์
โชว์อย่างนี้ได้เลยอีบ้าอีเลว

ผิวที่ขาวบริเวณก้นแล้วอีกอย่างยังไม่จบ

อ๋อทาครีมที่ก้น ทาครีมไปมา
นี่เอาลองฟังเสียงสักนิดได้ไหมคะน้อง
หน้าทงหน้าท้องเนี่ยทาไปเลยเนี่ยเพราะเราว่าเราโชว์เอวตลอดเนี่ย

ขาวๆด้วย ผอม ซอกเนี่ยที่ดำๆเนี่ยทาเข้าไปนะคะให้มันขาว เข้าใจปะ น่าเกลียดน่าเกลียดคนอะไร เออ อ้าว อะไร ไม่ใช่ตัวน่าเกลียดนะคะ ทำตัวน่าเกลียดอะ ทาเข้าไป

ทุกคนทาได้นะคะ แม้กระทั่งคือ Clear Dark เนี่ยทาได้ทั้งตัวนะ ไม่ใช่ว่า ทาได้แค่ก้นนะ ดำ ตรงไหนทาตรงนั้นนะคะ อ๋อชื่อ Clear Dark ชื่อ product โอ้ ย จะฟังจะฟังเหมือนภาษาชื่อ ก็อัปรี แล้วนะ

ดงความคิดว่าหลายๆคนคงเห็นกันแล้วล่ะนี่
คือมิติใหม่หรือเปล่าของการขายของในเฟซบุ๊ค

ครีมดาร์กขาว

แล้วก็แม่ค้าเนี่ยที่ขายเนี่ยขอโทษนะ

จะว่าดากหนูข่าวไหมคะ

ซึ่งก็มีคนแชร์ไปบ่นว่า

นะฮะเดี๋ยวก็จะโชว์ไอ้ของน้อยกันแล้วของลับกันแล้ว
คนดูถูกสติปัญญาแม่ค้าไทยเกินไปหรือเปล่า
ขอแนะนำให้รู้จักสินค้าอะไรไม่รู้
คนเขาอวดอ้างว่าใช้แล้วตรงนั้นฟิตตรงนี้ฟิต

ลกบางทีทุกวันนี้ถึงขนาดไหนคุณไอ้ม้ารู้ไหม

กระชับมากอะไรอย่างนี้ ทุเลศ
แล้วก็หยดสินค้าใส่หอยหุบหอยหุบ

ยินดีต้อนรับสู่ตลาดขายสินค้าของเฟซบุ๊คในประเทศไทย
จากเฟซบุ๊คของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัตรเนี่ย
โดยมีเนื้อหาว่าโดยธรรมชาติแล้วสีผิวของคนเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์

เนี่ยมีสีผิวเนี่ยต้องไม่ได้ขาวจั๊ว
อย่างฉันต้องพวกเราเป็นคนจีนกัน
เหลือง โดยเม็ดสีเนี่ยเป็นกลไกหนึ่งที่ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายจากแสงแดด

ส่วนการทาแล้วขาวถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารอันตราย
ที่แนะนำคือควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องดีกว่าสักนิดเถอะ
จริงเดี๋ยวมันจะมีสารประหลงประหลอดอะไรป่ะ
เมื่อกี้นี่มีคนบอกมาเพื่อนที่ฉันก็บอกมา

ไปบายแล้วมันยังไงมันก็ชั่วใส่
ก็ไม่ใช่ก็ครั้งมันก็หมดห้าแสนโดนกวัดโอ๊ย ไปเอาไม่ต้องทะเลาะกัน ไปไปไปช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะยาย่ามาเปิด ตลอดนะ
เปิดใจเรื่องอะไร เมื่อวานเพิ่งไปสัมภาษณ์มา เลิกหรือไม่เลิกณเดชน์ เขาบอก
ว่าที่ไม่ไปญี่ปุ่งญี่ปุ่นกันมาเนี่ย เมื่อวานเพิ่งไปสัมภาษณ์มา

ให้คุณไอ้ม้าเล่า กลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะ อะไร

พอกับกัญชัยกำเนิดพลอยเลยจริงเนาะ

เยอะ ไม่มีใครยอมใครนะคะ
เอามาดูเรื่องของยายาดีกว่าก็เปิดใจเลิกหรือว่าไม่เลิกณเดชน์เนี่ยแหละ
เดี๋ยวคุณแม่ค่อยเล่านะสิ่งที่คุณแม่ไปสัมภาษณ์มา
ก็นางเอกสาวหน้าหวานยายาอุรัสยาสเปอร์บันนะคะ
ก็เผยถึงเรื่องดราม่าที่เจ้าตัวไม่ได้ไปร่วมทริปญี่ปุ่น

รวมถึงเรื่องที่มีคนทำทวิตเตอร์อ้างว่าณเดชน์เนี่ย

ก็เลยถามถึงเรื่องดราม่าที่เจ้าตัวไม่ได้ไปร่วมทริปญี่ปุ่นเนี่ย
เป็นยังไงบ้างรวมถึงที่มีคนทำทวิตเตอร์ด้วย
ถามถึงเรื่องดราม่าที่ไม่ได้ไปร่วมทริปกับณเดชน์
จนทำให้แม่แก้วต้องขึ้นไอจีชี้แจง
เหตุผลที่แม่แก้วลงอันนี้เนี่ยก็คงต้องไปถามมาจากพี่ณเดชน์นะคะ
เพราะว่าอันนี้หนูไม่รู้
แต่เรื่องที่ไม่ได้ไปด้วยความที่เป็นสกีรีสอร์ทมันมีแต่หิมะ
มีแต่สโนหมอนรองกระดูกแม่ยังคงแตกเหมือนเดิม
ไม่อยากไปแล้วเป็นภาระทุกคนนะคะ

ส่วนที่จะต้องผ่าตัดหรือเปล่านั้นก็ต้องแล้วแต่แม่เลยนะคะ

แต่ถ้าถามหนูกายภาพไปเรื่อยก็ดีเหมือนกัน

เรื่องเป็นห่วง
เป็นห่วงอยู่แล้วนะคะเพราะว่าแม่เขาดื้อ
หลังจากที่แม่แก้วโพสต์ลงแล้วเนี่ยได้มีการคุยกันไหมนักข่าวก็ถาม

น้องก็นิ่งไปก่อนจะหัวเราะออกมาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ

ล่าสุดมีคนทำทวิตเตอร์ออกมาอ้างว่าณเดชน์บอกเลิกยายา
ยายาบอกฮะอันนี้เนี่ยไม่เห็นจริงงงนะคะ
ส่วนตัวมีทวิตเตอร์ไหมก็ไปถาม

แล้วประเด็นที่ตัดเพราะว่าณเดชน์กับยายาจะเลิกกัน
อันนี้ก็ไม่เห็นอีกจริงอะไรแบบนี้เนี่ย
มันเจอมานานมากแล้วนะคะเจอบ่อยอยู่แล้ว

นั้นก็บอกว่าก็เหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีอะไร
อืมเขาบอกว่าแหมเราสบายดีนะคะ

เพราะว่าณเดชน์รู้ความลับของยายาทุกเรื่องเลย

เขาบอกบอกว่าฝากชีวิตไว้ด้วย ฝากชีวิตเอาไว้
ว่ารู้ความลับของยายาหมดทุกเรื่องเลยอ๋อแสดงว่า
มีเสียงชนะอ๋อแสดงว่าก็สามารถฝากชีวิตให้กับผู้ชายคนนี้ได้ใช่ไหม

แล้วน้องตอบว่าอะไรคะ คุณแม่ถามอย่างนั้น นางทำไงคะ นางบอกว่าฉันนางเงี้ยนางก็อย่างงี้ โอ้แต่โอ้ตาย จริงๆอะไปเอาเทปมาดู สามแซ่บเดี๋ยวค่อยดู อาทิตย์ นี้อาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวดู รายการสามแซ่บ รอดูรอ ดูเลย สรุป
ก็ยังไม่ได้เลิกกัน ก็ไม่มีใคร ก็ไม่ได้พูดอะไร
ต้องเลิกเลยอะจะเลิกไปทำไมล่ะ ก็ยังไป

คุณหน่อยบุษกรเอสุภาชัยไปทำอุบัติไปแก้ผ้าอยู่กลาง เล่นน้ำอยู่พี่เอ อันไหน อันเนี้ยเลิกแน่ ข่าวต่อไปเนี้ยเลิกแน่
จริงเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค จริงเหรอ เล่าเล่าเล่าเล่าเล่าเรื่องของใครอีกคะ ต่อไปเนี่ย
ไม่ใช่หนิงปณิตาแต่หนิงปณิตาเนี่ยเขาออกมาพูดแทนเพราะว่าเห็นว่าแหมมันแบบว่ามีแต่ข่าวอย่างนี้มากเลย

กับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อ ฟลุกซึ่ง เป็นแฟนก่อนหน้าที่จะ ฟลุกอืม

ถูก กับก็ยัง เป็นคนคุยกันอยู่แม่
คุยกันอยู่ใช่อย่างนี้เป็นต้น
ล่าสุดเนี่ยมีโอกาสได้เจอนะฮะหนิง
เราก็เลยไปถามว่า เพื่อนสนิท เนี่ยของเขาเป็นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววัน เดี๋ยววัน
คือหมายถึงหนิงเนี่ยเป็นยังไงหมายถึงเออจริง คุณไอ้อ้ำเป็นยังไงบ้าง
ก็คือถ้าเขาบอกว่ายังไงก็ตาม
ก็บอกไงก็ตามเขาไปได้เลย

เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของเพื่อน
ถ้านิงไม่พูดอะไรมากก็คงจะไม่ดีหรอก

มันก็จะได้เพียงแค่พูดคุยเล่นกันสนุกสนานเท่านั้นนะนะ

พอเขาโสดแล้วเนี่ยอยากอยู่กับเพื่อน

หรือว่าอยู่กับเพื่อนแล้วดีกว่าอยู่กับแฟน

ไปถามเจ้าตัวเขาก็น่าจะดีที่สุด
ถามว่าแฟนจะหมดสิทธิ์ลุ้นเรื่องของความรักเขาไหม
แล้วเราก็จะรู้แล้วก็ลุ้นกันไปด้วยกันแล้วกัน
คือจริงเนี่ยมันจะเลิกจะรักจะอะไรยังไงนะ
ทำไมทุกคนมันจะต้องแบบว่าไป
ก็อยากจับตามองว่าแบบยังไง

เพราะเดี๋ยวแป๊บเดียวคนอย่างนางมีคนมาจีบนางเยอะแยะ
แต่นี่ดีกว่านางเอกเผ็ดสวาด

คั่วแซ่บกินผู้ชายทีละหกคนรวด

ฉันมีตัวละตั้งห้าแสนไม่อิจฉาแล้ว เอาช่วงหน้าคุณผู้ชม
เก็บเงินไว้ทำหน้าดีกว่าไหมถ้าจะซื้อห้าแสน
กลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะ

ไม่มั่นพอไม่เปรี้ยวจริงทำไม่ได้นะคะ
เป็นความสามารถพิเศษจริงดูไว้เป็นเยี่ยง
แต่ไม่ต้องทำตามอย่าง
เพราะการคบแฟนทีเดียวหกคนในเวลาเดียวกัน
มันปวดหัวปวดใจกว่าที่คิด

แต่พอนานไปจะรู้ว่ามันว้าวุ่น

เอกเผ็ดจี๊ดของเรา นางคงมีความสุขล้นกับการบริหารเสน่ห์

วันเอ๊ะใกล้ตัวฉันหรือเปล่าวะ
จึงคบเผื่อเลือกเอาไว้

ภาพคล้ายไหมคุณแม่ภาพคล้ายไหม ดูยังไม่ออก

หลายคนอาจจะตีความว่านางเอกร่างเล็กคนนี้
นะต่อมกามกำเลิบ

มักมากในกิเลสตัญหา

ก็ต้องเปิดใจกว้างคบเผื่อเลือกเอาไว้
ค่อยดูค่อยพิจารณาไปเผื่อเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับเรา
ก็ไม่ใช่ผิดบาปแต่อย่างไรถ้าไม่ได้จงใจหลอกใคร
อดีตผ่านไปแล้วนางเอกร่างเล็กเคยคบแฟนทีเดียวถึงหกคน
ปัจจุบันนี้นางเปลี่ยนแนวหันมารักเดียวใจเดียวดีออก
คบแฟนคนเดียวสบายใจจังส่วนจะลงเอยได้แต่งงานหรือเปล่า
ก็ต้องจับตาเผือกกันต่อไป

วะคบผู้ชายทีละหกคน

ไม่รู้คุณแม่มันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หกคนก็ธรรมดานะเขาก็แบบสูง

ผู้หญิงเอาจริงนางเอกทุกวันนี้เขาไม่ได้คบคนเดียวอยู่แล้ว
คบยังไงนะ เขาคบกันแบบว่า

ต่างประเทศคนนึง มันก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละ จริง

ว่าผู้ชายก็ไม่ได้ซีเรียสไม่เป็นไรขำเหมือนกัน เอาผู้ชายเขาก็ เลิศคุณแม่
ที่สุดไอ้พวกที่แบบว่าตระกูลดีกว่าที่เขาจะเอาเลือกลูก
คุณดาราเขาก็เลือกแล้วเลือกอีก

คุณหนุ่มอะมาเหมือนกันค่ะพรุ่งนี้คุณหนุ่มมาโอเค
เอาอะไรตกลงอะไรกันแน่ตกลงเมียวหรือหนุ่ม
ไปแล้ววันนี้สวัสดีพรุ่งนี้เป็นฉันเหรอพรุ่งนี้ไม่มีนะสวัสดีฮะ